คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองกันหน่อยดีกว่า
ถ้าเกิดพูดถึงเมื่อวานเนี่ยประเด็นที่ร้อนที่สุด
คือหนีไม่พ้นเรื่องของการปลดล็อกทางการเมืองใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยละกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้นายกเนี่ยก็จะลงพื้นที่ตรวจราชการ

ก่อนที่วันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะจะมีการประชุมคอรมอ
นอกสถานที่ประชุมครมสัญจรกันที่หนองคาย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อเช้านี้หน่อยนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรี
เมื่อเดินทางถึงทางจังหวัดบึงกาฬแล้วเนี่ยนะคะ
นายกก็ได้เข้าสักการะหลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม

หลังจากนั้นค่ะก็ได้จุดบ้างไฟน้อยเก้าบ้าง
เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ปฏิบัติกันมา
รวมถึงอธิษฐานให้จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
เพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
ธุรกันดารอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย
ในพื้นที่ห่างไกล แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ

ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม
แล้วก็ยังมีช่วงที่สองนะคะก็คือ เจ็ดถึงยี่สิบ มกราคมปี หกสอง
วันนี้เนี่ยจะดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศ ใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังได้จัดวิทยุผ่านสถานีวิทยุ เก้าศูนย์เก้า

ซึ่งกระจายเสียงในพื้นที่บึงกาฬแล้วก็หนองคายค่ะ
นายกพูดตอนนึงนะตอนจัดรายการนะ
บอกว่าขอให้ประชาชนที่มีหลักคิดต่อการเลือกตั้ง
อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์อย่าใส่ใจ
เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามรัฐธรรมนูล
เมื่อวานนี้ก็ได้ปลดล็อกข้อจำกัดต่างแล้ว
ขอให้ทุกคนรักษาความสงบเรียบร้อย
ฝากดูแลพระราชพิธีสำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ด้วย

จะต้องรอให้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ
นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีจัดรายการเมื่อเช้า
แล้วนอกจากนั้นนายกก็ยังได้ไปเจอประชาชน
ที่มารอรับที่สวนสาธารณะมากันเป็นพันคนเลยค่ะ
สวนสาธารณะหนองบึงกาลแล้วก็บึงสวรรค์
ได้เยี่ยมชมผลการดำเนินงาน
ตามนโยบายรัฐบาลของจังหวัดบึงกาฬ
ไปดูโครงการถนนยางพารา
และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางพาราเกษตรแปลงใหญ่
ข้าวครบวงจร แล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ
ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ต่างจังหวัดครั้งแรกเลยนะคุณ
ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ย
มีการประกาศปลดล็อกคำสั่งคสช แล้วก็ยกเลิก
การห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
ทีนี้พอประกาศเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มาตรการต่างในการคุมเข้ม
โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยมันก็จะต้องเข้มงวดมากขึ้น
มีการตรวจสอบไม่ให้บุคคลที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย
เข้ามาภายในบริเวณงาน ติดป้ายชื่อเลยนะ ครับ
ติดรูปภาพอดีตแกนนำกลุ่มการเมืองในพื้นที่ด้วย
ครับก็ต้องดูความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งพรรคการเมืองต่างๆต่อไป ด้วยนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ